ทำไมไม่กรี๊ดอะ ผม

ตรงไหนผมก็ไหว้ผมว่าผมว่าผมว่าผมก็ไหว้สวย อ่า เป็นตัวแทน อันนี้ออกแนวกลัว เออแต่ลักษณะกายภาพนี่ก็คล้ายอยู่นะ เอาเหรอไม่ได้เหรอ ดอมอย่าพูดเลยพี่อาย โอ้โห มาอีกแล้วครับ พี่แจ็คแจ็คสันหวัง

คนบอกว่าไม่ใช่แค่แบบว่าอยากให้แบบอยากให้อยู่เลยนานๆได้ไหม น่ารักเหลือเกินค่ะ เออ ช่วงตอนที่เขามาตอนมีฟุตบอลระหว่างแมนยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลอะ เขาอยู่ไทยนานมากเลยนะ แล้วไปโผล่แทบทุกงานอะคุณผู้ชมฮะ ค่ะ นานมาก แล้วมีเรื่องราว

ของเขาตลอดเลยจริง ๆ แจ็คสันหวังสิคะ หมายถึงพี่เบิร์ต อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากจะรู้ลายเสื้อเขามีอะไรเขาถึงกรี๊ดมากเขาใส่เสื้อลายอะไรเนี่ย
เขาแทบจะเป็นคนไทยคนหนึ่งไปแล้วนะ นี่ฮะไหว้สี่ทิศเลยนะฮะ ใช่ นี่คนแซวไงแบบว่าโอ้โหคนชมมาแบบมารยาทดีมากอ่อนน้อมมากสุภาพมากจริง โอ้โหนี่เนืองแน่นครับแฟนคลับนี่ทั้งในและนอกอาคาร
ครับ แล้วแจ็คสันหวังก็เดินทางไปทักทายแบบเป็นกันเองด้วยนะ หนึ่งแฟนบอยครับเป็นแฟน ค่ะ
คลับผู้ชายนะเขาจะเรียกว่าแฟนบอยเนี่ยไปรอรับตั้งแต่หน้าประตูเลยใครล่ะใครล่ะ คุณวินิตเลิศรัตน
ชัยอ่านักธุรกิจชื่อดังไงนี่กระโดดกอดเลยคุณผู้ชมฮะ คนนี้คนที่จัดฟุตบอลไง ฟุตบอลตอนแมนยู ค่ะ ใช่
กับลิเวอร์พูลครับ เคยร่วมงานกับแจ็คสันหวังมาแล้ว โอ้โห นี่กระโดดตัวลอยเลย ซึ่งการจะได้เจอศิลปินแบบใกล้ชิดแบบนี้นี่บรรดาแฟนคลับต้องมาจับ อ่า

ค่ำคืนก็มี แต่การรอคอยไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนี่ฮะพี่รปภครับถือโทรโข่ง เขาอ่านกลอนที่เขาแต่งไว้พี่น้ำแข็ง เออให้กำลังใจ ทำอะไรคะ อ๋อเหรอ
แฟนคลับไหนพี่พี่กลอนพี่เป็นยังไงขอฟังหน่อย เออเออเออ แถมได้มิตร แถมได้มิตรได้เจอเพื่อนต่างแจ่มใส รอแจ็คสันต่างไม่คิดหวังอะไร หวังแค่ใจได้ยนต์ทักสักครั้งครา จากวันนี้จงมุ่งมั่นตั้งใจสู้ เพื่อเรียนรู้สู่โลกกว้างเออ เออ ต่างค้นหา โอ้ยนี่คือ ไม่ได้ เก่งนะ
มีใครสั่งให้ทำแต่ว่าพี่เขา ทำเองใช่ไหม ใช่เออ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับสัมผัสมันต้องได้นะ แถมได้ เออ ค่ะ
สดับรับรองส่งเนี่ยเออ

แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่เขาไม่พลาดกันคือทะเบียนรถนะฮะ
ทะเบียนรถของรถที่มารอรับ

ดูหน่อย มองออกไหมมันมืดหน่อยนะคุณผู้ชมนะ

เก้ากับสี่เหมือนกันเนี่ย เออมันจะเป็นเก้ากับสี่ หรอ
โฟล์กสวาเก็นนะ หวังว่าใครอยากได้โชคจากพี่แจ๊คก็น่าจะได้กันไป
อ่า ส่วนความเคลื่อนไหวของพี่แจ็คสันหวังนี่ฟิตเลยนะเขาไปออกกำลังกายเลย
ค่ะ โอ้ย พี่น้ำแข็งใจเย็นใจเย็น โอ้ยสคริปต์อะไรเนี่ยน้ำลายเหรอ
มันเปียกน้ำลายเหรอ คือพี่แจ็คจะมาเปิดคอนเสิร์ตใหญ่ฮะ
คือก่อนอันนี้เขาเป็นมินิคอนเสิร์ตแต่อันนี้จะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่เลย
เขาตะโกนกรี๊ดออกไปออกไป ขี้หมาที่รองเท้าติดมาเขาจะบอกอย่างนี้ เออนะครับ เออ